ขณะที่นายอดิศักดิ์เบญจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
เตรียมส่งสองดาวรุ่งทีมชาติไทยอย่างมุธมัติอุสมันมูซา
หน้าเป้าจากสโมสรแบงคอกบีทีเอส
และรณชัยจุงวงศุกร์ตัวรับจากทีมพีทีบลูเวฟชนบุรี
หลังเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพัน

โดยจะไปทดสอบฝีเท้าเป็นเวลา สอง เดือนนะครับในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน
ซึ่งต้นสังกัดของทั้งคู่ก็รับทราบแล้ว
และพร้อมสนับสนุนเพื่อความก้าวหน้าในอาชีพค้าแข้ง
อดีตต้นสังกัดของปูปิสกุญซือทีมชาติไทยเป็นเวลา สาม เดือน
ก่อนพัฒนาฝีเท้าจนกลายเป็นดาวยิงอันดับหนึ่งของทีมชาติไทย